ความลับมานานแสนนานนะคะในที่สุดนะคะ
พระเอกลิเกเนื้อหอมน้องแบงค์สอนรามน้ำเพชรโล่งอกโล่งใจ
คลายความลับสักทีนะคะว่าตัวเองเนี่ยกำลังมีละครเรื่องแรกในชีวิตนะคะ
ชื่อละครว่าลิเกหมอลำค่ะ
คือน้องแบงค์สอนรามเนี่ยเปิดใจกับพี่แจ๊กกะรีนนะคะว่าโอ้โหตื่นเต้นมาก
เพราะว่าถือเป็นละครเรื่องแรกในชีวิตเลยนะคะ

แต่ครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นละครยาวเต็มตัวเลยค่ะ
แถมยังได้ประชันกับพี่ตายอรไทยนะคะ
ลำไยหายทองคำเต๋าภูสินอีก
เรียกว่าวันเปิดตัวเนี่ยมากันครบเลยค่ะ
ต้องนะคะโดยตอนนี้นะคะซุ่มถ่ายทำได้พักใหญ่แล้วนะคะ
คาดว่าเปิดมาปีหน้าได้ดูแน่นอนนะคะ
แล้วบอกเลยนะคะว่าน้องแบงค์เนี่ยตั้งใจจริงนะคะ
แล้วก็ยืนยันกับเราด้วยนะคะว่าต่อให้เป็นดาราแล้วนะคะ
ยังไม่ทิ้งนะคะแม่นะไม่ต้องตกใจ

ยังร้องลำสร้างความสุขให้แฟนต่อไปยาวเลยค่ะ
อันนี้คือเป็นละครเรื่องแรกเลยครับที่แบบว่าแสดงเต็มตัวเลยครับ
สนุกมากครับแล้วก็เป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆเลยครับ
ถือว่าเป็นโอกาสดีตื่นเต้นสุดเลยครับ

ก็มาดูกันครับว่าละครกับลิเกเนี่ย
แบบแบงค์แสดงแบบแตกต่างไหม

ไม่ทิ้งแน่นอนครับยังไงลิเกก็ให้ที่หนึ่งเสมอ เห็นไหมน้องแบงค์